การทำอาชีพเสริมควบคู่กับการทำรายได้หลักกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้บางคนก็ต้องหารายได้เสริมกันแล้วนะคะ
แต่ว่าอาชีพที่เราว่านี่คืออะไรตามไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมมากันที่นี่ ที่นี่คือฟาร์มกุ้ง ล็อบสเตอร์ น้ำจืด แห่งหนึ่งในตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ราชบุรี
ใช่แล้วนี่ค่ะมาพบกับหนุ่มไอเดียแจ่มคนนี้นะคะทำงานประจำอยู่นะ
คู่กับการทำอาชีพเสริมนั่นก็คือการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดแบบนี้
สร้างรายได้เขาบอกว่าอยากจะมีรายได้รองรับในวัยเกษียณในอนาคตนะคะนะคะ
นี่เขาจับกุ้งให้เราดูแล้วนี่

ฟาร์มแห่งนี้นะคะคุณนรงวิทย์นะคะเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งล็อบเซอร์น้ำจืดแบบเต็มรูปแบบ
ตั้งแต่การเพาะขยายพันธุ์เลย
อนุบาลลูกกุ้งก่อนนะการเลี้ยงขุนไปแล้วก็ไปจนถึงการจำหน่ายให้กับผู้บริโภคด้วย
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนทั้งในและนอกพื้นที่ต่างประเทศก็มี
คือชาวจีนที่อยู่เมืองนอกก็มีเหมือนกัน
จากการสอบถามเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะคะว่า
ปัจจัยในการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดเป็นอาชีพเสริมคืออะไร
เราก็เลยทราบมาว่ากุ้งชนิดนี้เลี้ยงค่อนข้างง่าย
ไม่เคยรู้เนอะเขาบอกว่ากุ้งชนิดนี้เลี้ยงค่อนข้างง่าย
คือเท่าที่ผมถามถามมานะถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมาก

สะอาดและที่ซ่อน

ใช่คุณต้องทำให้เยอะเข้าไว้เพราะกุ้งเหล่านี้มันกินกันเองได้

แล้วเขาบอกว่ามันเลี้ยงค่อนข้างง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตดีและ
ต้นทุนไม่สูงนะคะ
ก็เป็นกุ้งที่ตลาดต้องการแล้วก็สามารถขายได้ราคาดีด้วยเนาะ
เขาก็เลยอยากจะศึกษาแล้วก็ลองเลี้ยง
จนสามารถเลี้ยงได้ทำได้ดีค่ะ
ก็ค่อยขยายธุรกิจไปทีละนิดทีละนิด

ใครสนใจอยากจะซื้อกุ้งล็อบเซอร์น้ำจืดจากหนุ่มคนนี้
หรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องของการทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลองติดต่อกันมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เราขึ้นไว้ให้นะคะ
ฟาร์มล็อบสเตอร์น้ำจืดจังหวัดราชบุรีนะจ๊ะ
คือจะบอกว่ากุ้งสายพันธุ์นี้จริงมันเคยฮิตมากนะประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว

พันธุ์แม่พันธุ์เขาขายกันกันราคาดีเลยแหละ
แต่ก็ในยุคนี้สมัยนี้มันก็ยังคงขายได้อยู่คุณผู้ชม

ลองศึกษาหาข้อมูลของเรื่องของตลาดที่เราจะขายด้วยอันนี้สำคัญเหมือนกัน